คือมิลลิเนี่ยถ้าคนไม่รู้นะเธออายุแค่สิบเก้าปี ใช่
แล้วเวทีนี้เป็นเวทีนะฮะนักแสดงหรือว่าศิลปินนักร้องระดับโลก

โอ้โหคุณผู้ชมครับต้องบอกว่า
เธอบอกว่ามาโชว์ไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือน
แล้วประกาศให้โลกรู้ว่าจริงแล้วประเทศไทยเป็นยังไง

ปกติแล้วตรงนี้คืออนุสวรีประชาธิปไตย
ข้าวเหนียวมะม่วงเป็นข้าวเหนียวมะม่วงเลยค่ะ

เห็นไหมคะเสียดสีเปรียบเทียบแหละนะคะดูออกนะคะ
เอามาตัดต่อเป็นภาพอนุสาวรีประชาธิปไตยเนี่ย
ตัดต่อเป็นข้าวเหนียวมะม่วง

ม่วงสุกสี่ลูกล้อมรอบด้วยข้าวเหนียวมูล
แล้วโรยเห็นไหมกะทิเห็นไหม
แล้วก็มีถั่วเหลืองด้วยนะคะ

นักร้องหนุ่มคุณผู้ชมนี่ใครล่ะ
นักร้องหนุ่มขอโหนกระแสทำคลิปล้อเลียนลงโซเชียล
กินข้าวไข่เจียวแล้วก็ร้องเพลงไปแบบนี้นะคะ
แกน่าจะหิวเองแหละ เอออ่า

เจ้าของคลิปบอกว่า มิลลี่กินข้าวเหนียวมะม่วงบนเวทีได้
ไม่ได้แปลว่ามึงจะกินข้าวเหนียวกินข้าวไข่เจียวบนเวทีได้นะ

ค่ายนี้เนี่ยเขาจะมีศิลปินที่เป็นเชื้อสายเอเชียเป็นหลัก

แบบนี้หลายคนก็อยู่ในค่ายนี้และได้รับเชิญไป
คอเชล่าเหมือนกันแล้วมิลลินี่ เป็นศิลปินไทยเดี่ยวคนแรกเลยนะ ค่ะอืม
ที่ได้ไปเทศกาลงานนี้นะฮะ พูดถึงข้าวเหนียวมะม่วงเนี่ย ครับ
ไปดูในหลายจังหวัดคุณผู้ชมขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเลย
เพราะกระแสมันมาไงฮะ ไปเริ่มกันที่ร้านก่อพาณิชย์เลย
โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวผมถามก่อน เจ้าดังที่เสาชิงช้านะฮะ
คุณรู้ไหมว่าร้านกอพาณิชย์เมื่อคืนผมไปเสิร์ชมาเออ
เปิดมาแล้วกี่ปี เก้าสิบสี่ปีครับ กี่ปีพี่เบิร์ต

บนเวทีระดับโลกแบบนั้นก็เลยทำให้ชาวต่างชาติ

ส่วนยอดขายเนี่ยแกบอกจริงก็ขายดีอยู่แล้วล่ะ

ส่วนลูกค้าที่มาซื้อข้าวเหนียวมะม่วงร้านนี้บอกเป็นเสียงเดียวกันว่า
เป็นเรื่องที่ดีเลยที่ชาวต่างชาติจะมารู้จักข้าวเหนียวมะม่วง
ซึ่งถือเป็นของหวานไทยมากขึ้น
หากชาวต่างชาติอยากลองชิมข้าวเหนียวมะม่วงก็ต้องมากินที่ประเทศไทยนี่แหละ
ไปที่อื่นไม่มีหรอกหรือถ้ามีก็ไม่อร่อยเท่าที่ประเทศไทยครับ
มาที่อีกร้านหนึ่งร้านนี้ เจ้าของชื่อเจ๊น้อยหรือว่านางสาวรัสิตาร่วมสุขครับ
อันนี้เขาขายที่พัทยากลางจังหวัดชนบุรีโอ้แถวนั้นนักท่องเที่ยวเยอะด้วย
แต่ก่อนเนี่ยนะเจ๊น้อยบอกโอ้เงียบเหงาเลยคุณผู้ชม
แต่ว่าตอนนี้ดีใจเลยที่ข้าวเหนียวมะม่วงโด่งดังไประดับโลก
ถึงแม้ว่าเขาจะแสดงที่สหรัฐอเมริกาใช่ไหม
แต่ว่าเขาถ่ายทอดสดไปทั่วโลกเลยนะ
ก็เลยทำให้กระแสข้าวเหนียวมะม่วงเนี่ยมันดังไปทั่วโลกฝรั่ง
ที่ก็อยู่ชนบุรีเขาก็ดูไลฟ์เหมือนกันพอดูปุ๊บเห็น Mango Sticky Rice
อยากมาชิมเลยก็มาที่ร้านเจ๊น้อยได้เหมือนกัน
เนี่ยขายดีอะมือเป็นระวิงเลยอะค่ะ เจ๊น้อยฝากขอบคุณถึงน้องมิลลิเลยฮะ
ที่ทำให้ข้าวเหนียวมะม่วงซึ่งเป็นของหวานคนไทย
ดังในเวทีระดับโลกแบบนี้ครับ ข้ามไปที่กำแพงเพชรครับ
เป็นร้านอำภาวันปกติร้านแกไม่ได้ขายมะม่วงนะ
ขายพวกโรงศพพวงหลีดแล้วก็สิ่งของที่ใช้ในงานศพ
แล้วก็รับจัดดอกไม้ในงานศพด้วย แต่พอถึงฤดูมะม่วงแบบนี้เมษายน
ร้านก็เลยจัดมุมนึงเนี่ยขายข้าวเหนียวมะม่วงมันซะเลย
ขายเคียงคู่กับโรงศพแบบนี้นะฮะโอ้เข้ากันมากเลยนะ
ปกติเขาบอกช่วงนี้ขายดีเลยเพราะว่าเป็นช่วงสงกราน
พอมีกระแสมิลิฟีเวอร์ขายดีเข้าไปอีกครับ
แต่ก่อนต้องมูลข้าวเหนียววันละประมาณสองกระสอบ
ตอนนี้ต้องเพิ่มครับคุณผู้ชมเพิ่มเป็น สามถึงสี่ กระสอบเลย
ขนาดเพิ่มมาขนาดนี้ยังไม่พอดูสิข้าวเหนียวพร่องแล้วนะ

ลูกค้ามายืนต่อแถวไม่ขาดสาย
เจ้าของร้านยอมรับกระแสน้องมิลลิทำให้ขายดีเป็นเท่าตัวเลยนะฮะ

ส่วนในโลกออนไลน์มีการทำคลิปข้าวเหนียวมะม่วงกินได้ทุกที่